กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ก็ยังเชียร์กันคึกคักสนุกสนาน

ค่ำคืนนี้จะเริ่มแข่งขันตั้งแต่ในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที

หลังจากจบรายการเราก็ติดตามต่อได้เลย
สนุกแน่นอนติดตามไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
แน่นอนค่ะคุณผู้ชมจะเชียร์ให้มันมันให้มันมีพลังเนี่ยนะคะ
เราก็ต้องไปเติมคาเฟอีนในร่างกาย

ถูกต้องเลยค่ะจะพาไปที่ร้านร้านนี้ชื่อว่าพนาคาเฟ่
แต่จะไปให้เก๋ต้องใส่ชุดไทยไปด้วยนะเจ้าค่ะ

เจ้าทั้งหลายโปรดตามข้ามาทางนี้เจ้าค่ะ
วันนี้พามาสถานที่ที่ไม่ไกลจากกรุงเทพ

เพื่อสัมผัสบรรยากาศไทย
ทั้งเรือนไทยและอาหารไทย
บอกได้เลยว่ากำลังฮอตฮิตติดลมบนสุดเจ้าค่ะ
พนาสมรีสอร์ทและพนาคาเฟ่ยินดีต้อนรับค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นจุดเช็คอินแหล่งใหม่
ที่มาพร้อมกับกระแสไทยย้อนยุคอย่างพนาคาเฟ่
ที่กำลังโด่งดังอย่างมากในโลกโซเชียล
เป็นร้านกาแฟที่ตั้งอยู่ในโรงแรมพนาสมรีสอร์ท
ซึ่งไฮไลท์อยู่ที่เรือนไทยสไตล์โบราณ
เก่าแก่ริมบึงบัวอายุกว่าหนึ่งร้อยปีหลังนี้ล่ะค่ะ
บ้านเรือนไทยหลังนี้ค่ะเป็นบ้านจากอยุธยา
ที่เรายกมาอยู่ที่ตลิ่งชันค่ะ
เป็นบ้านเก่าของคุณย่าก็เลยคิดว่าอยากจะยกมาไว้ที่นี่
ทำอะไรสักอย่าง เราก็เลยเปิดเป็นร้านพนาคาเฟ่
พนาคาเฟ่ตั้งอยู่ในเรือนไทยริมสระบัว
เข้ามาแล้วรู้สึกสดชื่นมากๆ
เพราะร่มรื่นไปด้วยต้นไม้ใหญ่ตามสไตล์บ้านทรงไทยโบราณ
มีมุมสวยให้ได้ถ่ายรูปกันมากมาย
ทั้งมุมไทยบนเรือนไทย มุมเก๋ๆริมสระบัว
หรือสาลากลางน้ำที่บรรยากาศเนี่ย
สบายเกินจะบรรยายเชียวละค่ะ
ส่วนเมนูน้ำอะค่ะจะมีเป็นยูสุครัช
อันนี้ก็จะเป็นน้ำส้มยูสุนะคะ ปั่นกับฮันนี่เลมอน
แล้วก็อีกเมนูคือเป็นแบ็คทีพีช
Black Tea Peach ค่ะก็จะให้ความรู้สึกแบบสดชื่น
เป็นน้ำโซดาที่มีกลิ่นแบล็คทีคือหอมของแบล็คที
แล้วก็มีรสหวานของพีชอยู่
จากเครื่องดื่มเอาใจวัยรุ่นแล้ว
ยังมีเมนูอาหารไทยแท้ฝีมือคุณแม่
ที่มีประสบการณ์ด้านการทำอาหารมานานกว่า ห้าสิบ ปี
ให้ได้ลิ้มลองกันอีกด้วย

เพราะฉะนั้นอาหารไทยที่ทำจะค่อนข้างรสชาติจัดจ้าน
ลูกค้าที่มาทานก็จะติดอกติดใจกัน

ไข่พะโล้เองก็เป็นรสชาติที่เรากินกันมาตั้งแต่เด็กอะค่ะ
อาหารไทยขนาดแท้เมนูแรก
ยกให้หลนเต้าเจี้ยว
รสมือคุณแม่ สูตรโบราณของแท้แน่นอน เมื่อเตรียมวัตถุดิบครบแล้ว ก็เข้าครัวลงมือ
ทำกันได้เลย ตั้งใจทำขนาดนี้ รสชาติไม่ธรรมดา

แต่เป็นเมนูประจำร้านเชียวนะจะบอกให้
ยังยังไม่หมดเพียงเท่านี้
ฝีมือการทำห่อหมกปลากระพง
ของลูกสาวอย่างคุณมัดก็ไม่เบา
วิชาการทำอาหารจากคุณแม่มาเต็ม
เพิ่มความอร่อยด้วยการหยอดกะทิตาม
แล้วนึ่งต่อราว สิบห้า นาที
ก็ได้ลิ้มรสของห่อหมกที่อร่อยเด็ด

อะอะอะยังยังไม่หมดค่ะ
เมนูไข่พะโลก็โก้ใช่ย่อย
เรียกได้ว่าอร่อยครบจบในที่เดียวเลยล่ะค่ะ
ทานอาหารไทยในบรรยากาศไทยแบบนี้
เชิญที่พนาสมรีสอร์ทและพนาคาเฟ่นะจ๊ะ
เจ้าทั้งหลาย
มาใช้ความสุขร่วมกันทั้งครอบครัวที่พนาสมรีสอร์ท
แล้วก็มารับประทานอาหารอร่อยๆที่พนาคาเฟ่กันนะคะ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

เรื่อง ของทีมเรื่องของเสื้อไทย เสื้อชุดไทยเนี่ยนะ ไม่ได้ฮิตเฉพาะคนนะ สัตว์เขาก็ฮิตเหมือนกันเดี๋ยวตอนนี้เขาบอกว่ายอดสั่งซื้อนี่เยอะจริงๆเลยนะครับสำหรับชุดไทยที่จะเอาไว้สำหรับน้องหมาน้องแมว ไปดูภาพกันหน่อยครับช้างศึก ค่ะ ค่ะ ทำไมล่ะ อื ม
โอ้โห เป็นยังไงล่ะครับ คนมันรักมันชอบก็ทำได้หมดแหละครับ

ชุดไทยสำหรับน้องหมาน้องแมวนะครับเหล่าบรรดาสัตว์สีขาเนี่ยกำลังฮิตมากเลยนะครับ
นี่บางตัวก็มาในมาตรของท่านหมื่นบางตัวก็มาในมาตรของแม่การะเกด

เอาล่ะไปดูเจ้าของร้านกันหน่อยเจ้าของร้านนี่ก็คือคนนี้นะครับ
คุณธนิการสิริพิเชียนเจ้าของร้านเป็นกรอบเป็นกรรม
เป็นร้านขายเสื้อผ้าน้องหมานะครับที่ตลาดถนนคนเดินจังหวัดเชียงใหม่ฮะ
ค่ะดู สิ ซุกซนใช่นะชอบใช่ไหมนะชอบใช่ไหม นี่ แล้วดูในแบบของเราครับ สงสัยฟันเพิ่งขึ้น
เออ หมั่น เคี้ยวอยู่ มัน เคี่ยว เอาล่ะพี่เขาเนี่ยนะครับขายมาได้ประมาณสักเก้าปีแล้ว
นานนะ แต่ช่วงนี้เขาฮิตมากเพราะว่าฮิตในเรื่องของชุดไทยไง
แต่จริงพี่เขาทำเนี่ยทำพวกชุดพื้นเมืองกับชุดหม้อห้อมมาก่อน
ช่วงนี้ละครกำลังมาฟีเวอร์จริงก็เลยต้องมีชุดแบบนี้เอาไว้ให้ด้วยนะครับที่สำคัญ
แล้วก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก
คนก็สั่งจองอยากจะมาใส่ให้เจ้าตูบกัน
เอาล่ะแล้วก็แม่ค้าเขาบอกนะครับว่าชุดที่สั่งเยอะที่สุดนะครับชุดของพี่หมื่น
นี่ไงนี่ไงสีก็ใช่นะ
เอาในแบบมาให้ใส่ให้ดูเลย กำลังมันเขี้ยว
ราคาอยู่ที่สัก สองร้อยเก้าสิบถึงห้าร้อย บาท
คนที่เขารักสุนัขรักแมวเนี่ยนะครับ

ราคาเท่านี้สบาย
แล้วก็เลือกได้ตามไซส์ตามขนาดเลยนะครับ
แล้วก็ถ้าอยากจะได้บอกเลยช่วงนี้ควรจะต้องสั่งล่วงหน้า
เพราะว่ายอดออเดอร์เขามันเยอะจริงเลยนะครับ
เสิร์ชกันไปตามแบบนี้หรือว่าผมให้หมายเลขโทรศัพท์เอาไว้จะดีกว่า

ย้ำอีกครั้งแล้วกัน ศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า สี่ ห้า ห้า เก้า สี่ นะครับ
ติดต่อคุณพี่ธนิการนะครับ
มันห้ามกันไม่ได้จริงนะกระแสชุดไทยมาแรง

เดี๋ยวนี้ก็ต้องใส่และเทศกาลเราก็ต้องใส่นะ
การอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมไทยด้วย
เห็นแล้วก็อยากจะใส่บ้างแต่ถ้ามีช่องสำหรับสีขาผมคงใส่ไม่ได้
คุณก็ซื้อของคนมาใส่ไง
อย่าไปแย่งสุนัขอย่าไปแย่งแมวใส่แล้วกัน

เพราะว่าเราจะถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับนะครับ
เริ่มตั้งแต่ในคู่แรกเลยนะครับที่คุณผู้ชมจะได้ดูต่อจาก
รายการตลอดข่าวสุดสัปดาห์กาบองเจอกับสหรัฐอารับเอมิเรตนะครับ
แล้วก็คู่ชิงชนะเลิศ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนี่คือไฮไลท์เลย
ทีมชาติไทยเจอกับโซโลวาเกียวัดกันว่าใครจะเป็นแชมป์ในค่ำคืนนี้
ติดตามได้ยาวเลยกับทางไทยรัฐทีวี
วันนี้ทุกข้อความที่ส่งเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับกองเชียร์
แล้วก็นักฟุตบอลมากมากเลยนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันแต่ว่าวันนี้
เวลาของเราจะหมดลงแล้วล่ะคงจะลาไปด้วยภาพน่ารักน่ารักของบัดดี้เจ้าตูบสี่ขาที่เขามีวิธีคลายร้อนกันแบบโอ๊ยน่ารัก
เดี๋ยวไปดูว่าวิธีคลายร้อนของเจ้าบัดดี้เป็นอย่างไรนะครับ ส่วนช่วงนี้หมดเวลาของเราทั้งสองคนแล้ว เจอกันใหม่ไม่ต้องรอนานวันพรุ่งนี้นะครับ
ในช่วงเวลาเก้าโมงเช้าจนถึงสิบโมงเช้ากับตลอดข่าวเช้านี้มากันครบสามคนเลยนะ แน่นอนค่ะ
เอาล่ะส่วนช่วงนี้ต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป